ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับเขาก็ร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนมา
เดือดร้อนอย่างหนักจากหมู่บ้านข้างกันที่เขามาสร้างที่หลัง

สุดท้ายเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันไหลลงมาเนี่ยมันลงมาที่บ้านเธอหมดเลย

เป็นแบบนี้เลย ไม่ไหวจริงๆค่ะ เดือดร้อนมาก

เปิดเลย

รั่วยันเป็นรูกลางกำแพงเลยนะฮะ
ไม่ได้สร้างกำแพงน้ำตกเอาไว้เองนะ ค่ะ

โอ้โหแล้วจะอยู่กันยังไงนะคะแบบนี้
แล้วมันอยู่ติดกับอีกหมู่บ้านหนึ่ง

มันไหลรวมตรงนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านชื่อคุณจุธามาศนะครับ
เอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ
เธอบอกว่าหมู่บ้านที่อยู่ข้างกันเนี่ย
เขาถมดินสูงเท่ากับหลังคาบ้านเธอเลยฮะ

ซ้ายมือนี่คือบ้านของคุณจุธามาศนะครับ
ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เขาถมดินแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ ค่ะ

แล้วก็ตามปกติวิสัยยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหม
ปกติจุดหลังบ้านหรือว่าข้างบ้านเนี่ย

แต่ส่วนมากเขาจะไปสร้างกำแพงด้านหลังเนี่ยจนชิดขอบกำแพง
มันก็เลยเกิดเป็นจุดที่น้ำเนี่ยมันไหลลงมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

บ้านของคุณจุธามาศอยู่ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปถึงพี่จุธามาศเขาก็พาไปดูกำแพงหลังบ้าน
นอกจากมันรั่วด้านบนมันแตกเป็นรอยร้าวมีน้ำซึมออกมาด้วย
นี่ภาพมุมสูงนะฮะ คือหลังของคุณจุธามาศเนี่ยจะเป็นหลังสีน้ำตาลเข้ม
ซึ่งมันจะมีหลังบ้านที่เป็นหลังคาชนกันแบบนี้นะครับ
จุธามาศบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาสิบกว่าปีนะครับ
จากนั้นก็มีการสร้างหมู่บ้านที่อยู่ติดกันเพิ่มขึ้นมา
เขาถมดินขึ้นมาสูงเมื่อปีห้าเก้านะครับก็คือผ่านมาเจ็ดปีนะครับ
โดยพื้นบ้านชั้นแรกของหมู่บ้านข้างกันเนี่ย
จะสูงเท่ากับหลังคาบ้านของฝั่งบ้านของพี่จุธามาศพอดี

คือฝั่งบ้านพี่จุธามาศเขาก็มีหลายหลังนะเขาเป็นหมู่บ้านเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าเหมือนกับบ้านของเธออยู่ตรงกลางแล้วมันเป็นจุดที่มันต่ำกว่าบ้านเพื่อนบ้าน
น้ำมันเลยไหลทะลักมารวมอยู่ที่นี่นะฮะ ทุกวันนี้ก็กังวลที่สุดก็คือกลัวว่ากำแพงเนี่ยมันจะพังถล่มลงมา
เพราะมันโดนน้ำเยอะเหลือเกิน โดยเฉพาะเวลามีฝนตกนะฮะ ตอนนี้มันร้าวแล้วมีน้ำไหลผ่านกำแพงออกรูตรงกลางก็ยังมีอะ
เธอบอกเธอเคย ร้องเรียนไปยังหน่วยงานราชการในพื้นที่แล้วนะครับ
ตั้งแต่ทางฝั่งนั้นเขาเริ่มสร้างโครงการ จนบ้านเขาเสร็จจนขายหมด จนผ่านมาเจ็ดปี
ไปแจ้งนิติของหมู่บ้านตัวเอง
ก็ไม่ได้มาแก้ปัญหาให้ทั้งทั้งที่จ่ายค่าส่วนกลางไปแล้ว
แล้วไม่ใช่แค่หลังเดียวมันมีอีกสี่หลังจากทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าหลังคาเรือน
ที่เจอปัญหาเหมือนบ้านพี่จุธามาศเขา
อย่างเงี้ยเหมือนห้องเราเป็นแอ่งอยู่บ้านหลังเดียว ครับ ที่

ครับเป็นศูนย์รวมน้ำมาทางเราอยากให้หน่วยงานอะเข้ามาช่วยเหลือคือ
มาหาแนวทางการแก้ไขหน่อยค่ะมันเดือดร้อนจริงเจ็ดถึงแปดปีแล้ว
หนักมาก ถ้าตรงทางฝั่งตรงข้ามไม่สามารถหาวิธีการแก้ไขเรื่องน้ำเข้ามาได้
ครับ เราขอขอความกรุณานะคะมาซื้อบ้านเราไปทีเราไม่ไหวจริงๆ ครับ
มันหนักจริงๆค่ะคือเราไม่ต้องการทำให้
เดือดร้อนแต่ตอนนี้เราเดือดร้อนจริง คือบ้านของพี่จุธามาศเนี่ยเธออยู่ตรงกลางไง
แล้วเป็นแอ่งตรงกลางไง นึกออกไหมซ้ายขวาคือ
คือพอฝนตกลง มาเนี่ย ฝั่งของ หมู่บ้าน ที่อยู่ ติดกันที่เขาสร้างถมสูงอะที่ ลงมาของลงมาทิ้งมาหาเรา เรา ต้องไป
น้ำมันไหลลงมาอยู่แล้ว แล้วฝั่งหมู่บ้านของพี่จุธามาศเนี่ย
บ้านเธออยู่ตรงกลางนะสีน้ำตาลเนี่ยอ่าเดี๋ยวถ้ามีภาพมุมสูงแล้วไปถึง
ไปถึงหลังคาหมู่บ้านเนี่ยแล้วเดี๋ยวช่วยหยุดภาพเอาไว้หน่อย
อีกมุมหนึ่งก็เป็นมุมกว้างๆนะฮะ คือพออยู่ตรงกลางแล้ว
บ้านเธอเป็นแอ่งต่ำที่สุดอืมมันก็ทำให้นี่นี่ตรงนี้นะฮะ
เอาหยุดหน่อยนะของเธออยู่ตรงกลางเลย
ฝั่งสีน้ำตาลนะค่ะแล้วฝั่งสีสีส้มอะ
ฝั่งขวามือเนี่ยเขาสูงกว่าพอน้ำเขาไหลลงมาทางฝั่งซ้ายมือใช่ไหม
แล้วฝั่งสีน้ำตาลฝั่งบ้านพี่จุธามาศเนี่ย จากด้านบนกับด้านล่างเนี่ย
คือมันเป็นแอ่งไหลรวมมาตรงกลางที่บ้านของพี่จุธามาศเธอก็เลยโดนบวกบวก
อืมน้ำมันไหลรวมลงมาที่บ้านหลังนี้หมดนะฮะ
ตอนนี้เราก็ลงพื้นที่ไปดูแล้วก็ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเดิมเนี่ยที่ดินที่เขาสร้างหมู่บ้านกันแถวนี้
เขาเรียกว่าห้วยน้ำขาวเป็นพื้นที่อุ้มน้ำอยู่แล้ว
เป็นพื้นที่ว่างเปล่าชาวบ้านก็เอาวัวเอาควายไปปล่อยกินย่าก็มี
จากนั้นก็มีหมู่บ้านเนี่ยมาสร้างแล้วถมดินสูงกว่าหมู่บ้านอื่น
มันก็เกิดปัญหาแบบนี้มาเจ็ดปีแล้ว นายกเทศมนตรีตำบลบางเสร่นะครับ
ก็คือนายสมหวังเอี่ยมดีบอกว่าก่อนหน้านี้หมู่บ้านที่ถมดินสูงเนี่ย
เขาก็ได้เทปูนระหว่างช่องกำแพงของทั้งสองหมู่บ้าน เพื่อบังคับให้น้ำเนี่ย
ไหลไปทางท่อระบายน้ำของหมู่บ้านที่เขาถมสูง แต่น้ำมันยังไหลทะลักไปยังบ้านของคุณจุธามาศเขา
ซึ่งเป็นบ้านผู้เสียหายนี่เห็นไหมเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ค่ะ อ่าจากขวาลงมาซ้าย แล้วจากหมู่บ้านกันเองเนี่ย
แม่บังเอิญหลังนั้นก็ ไปต่ำกว่าเขาสุดเพราะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่แบบ
มันซุดลงไปเรื่อยอยู่แล้วอะนี่เห็นไหมฮะ
ทีนี้เนี่ยพอเกิดปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยทางนายกเทศมนตรีตะมนต์บางเสร่บอกว่า
ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่นะ แล้วเดี๋ยวจะเชิญกันมาเนี่ย
ลงนามบันทึกข้อตกลงทั้งสองฝ่ายอีกครั้งในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
และจะให้กำหนดเวลาให้ชัดเจนด้วย ว่าใครต้องแก้ยังไงบ้าง
แล้วต้องแก้ให้เสร็จเมื่อไหร่ ถ้าไม่ดำเนินการกัน
เดี๋ยวจะใช้ กฎหมายเนี่ยเข้ามาดำเนินการต่อไป
ณวันนี้ผมก็ติดต่อตลอดบอกให้ทำจริง
ผมจะทำหนังสือสัญญามาตกลงกันเนี่ยว่าเป็นคำพูดใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
คุณต้องรับผิดชอบประกาศทำหนังสือผมไปลงนามกำนันลงนาม
แล้วก็ไอ้นิติกรอ่านร่างหนังสือมาคุณต้องรับผิดชอบ
ภายในวันนั้นวันนี้กำหนดกฎเกณฑ์มาเลยว่า
คุณจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่ให้เขาเดือดร้อน
ผมเห็นใจครับเขาเดือดร้อนเพราะไม่เป็นใครใครไม่รู้หรอก
ความเดือดร้อนที่รับผลกระทบเนี่ย แล้วผมพยายามทำดีที่สุด
ไม่ได้ปล่อยปะละเลยกับเขา

ทำรางน้ำฝนทำรางอะไรบังคับน้ำให้มันมันลงไปในในรางที่มันควรจะลงอะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดจะให้ตัวผู้เสียหายแก้ปัญหาด้วยตัวเอง

คืออุดยังไงทำยังไงมันไหลมาเรื่อยใช่ไหม